ผมเองก็จะลงพื้นที่ไป ในทุกพื้นที่
ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยในระบบเขต นะครับเข้าสภาผู้แทนราษฎร ก็จะถือโอกาสนี้ พูดคุยกับชาวบ้านพี่น้องประชาชน
แต่ว่าเราต้องการจะรับฟัง โดยตรงจาก พี่น้องประชาชนที่ ให้ความไว้วางใจกับพรรคภูมิใจไทย นะครับ
ก็ ยังมีเวลาอยู่ก็จะใช้เวลาเนี่ยลงพื้นที่ พบปะพี่น้องประชาชนให้ ให้ครบทุกจังหวัด
เพราะมีอยู่สามสิบเก้าเขตก็ไม่ถึงสามสิบเก้าจังหวัด บางจังหวัดก็ยกจังหวัดนะครับ

อาทิตย์กว่าๆก็คงทราบเรื่องหมดนะครับ
แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องมานั่งประชุม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกัน
เพราะเขาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
แล้วก็เขาจะต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจต่างๆในการกำหนดทิศทางของพรรคภูมิใจไทย

ยังไม่มีการพูดคุยใดๆนะครับ ในช่วง สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม่มีการติดต่อ ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการหารือ ไม่มีการเจรจาใดๆ
เพราะว่า ผมคิดว่าทุกคนก็คงต้องรอ การประกาศอย่างเป็นทางการ
ซึ่งเพิ่งประกาศเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนี่เองนะครับ

แต่ดูเหมือนพรรคพลังประชารัฐเขาก็นับรวมของ
คะแนนของพรรคภูมิใจไทยไปแล้ว
ด้วยอะค่ะในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลว่ามีห้าร้อยเอ่อสองร้อยห้าสิบกว่าเสียงแน่นอน
ต้องถามว่า ดูเหมือนไปดูจากไหนอะ
ผมยังไม่ได้คุยกับใครเลยยังไม่ได้คุยกับใครเลยนะครับ
บางทีดูจากข่าวเนี่ยถ้าดูจากข่าวนี้เราก็เห็นว่า
ยิ่งไปกว่านั้นอีกดูจากข่าวยังเห็นได้ว่าพรรคภูมิใจไทยได้กระทรวงอะไรแล้วเลย
เห็นบอกว่าภูมิใจไทยไม่พอใจในบางกระทรวง
ไม่มีไม่มีไม่พอใจไม่มีอะไรยังไม่ได้คุยก็เลยไม่รู้ไม่พอใจอะไร

นี่รัฐบาลนี่ไม่ไม่ใช่มีใครเป็นเจ้าของนะ
ใครใครจะเป็นเจ้าของรัฐบาลแล้วเที่ยวไป เขียนข่าวบอก
แจกกระทรวงนั้นให้กับพรรคนี้แจกกระทรวงนี้ให้กับพรรคนั้น
แจกได้ยังไงนี่มันเรื่องของบ้านเมืองนะครับ
ทุกอย่างเนี่ย ผมได้พูดไว้
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว พรรคภูมิใจไทยเจียมเนื้อเจียมตัว
เราเป็นพรรคลำดับห้า ไม่ใช่พรรคแกนนะครับ
เราทำตามมารยาททางการเมืองทุกประการ พรรคลำดับหนึ่ง
ก็ต้องจัดรัฐบาลให้ได้ถ้าจัดไม่ได้ก็พรรคอันดับสองก็ต้องจัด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

รัฐบาลได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ขั้วที่สอง คือเราก็ ประสบการณ์ทางการเมืองก็คง

มีครับ ไม่มี เพราะว่า ก่อนหน้านี้หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็ไม่ปฏิเสธว่าได้มีการ
สานพรรคภูมิใจไทยที่ ก็ต้องถามเนี่ยประสานใครเนี่ย

ชัดเจนว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องได้รับ ความไว้วางใจอย่างท่วมอย่างท่วมท้นน่ะ
หมายความว่าต้องได้รับความไว้วางใจเสียงส่วนใหญ่จาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เอาอย่างนี้ ถ้าเสียงส่วนน้อยไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสสไม่รับนายกแล้วจะเอาสวมาเติมเนี่ย ก็ไม่มีมือพรรคภูมิใจไทย
อ๋อไม่หรอกครับคือโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดีย

คือประชาชนที่เลือกพวกผมเข้ามา
แล้วก็เป็นการพูดคุยทางแป้นพิมพ์
แต่ผมจะต้องลงไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน
ที่มองตาแล้วเห็นกันแล้วก็ถาม นั่นแหละสำคัญที่สุด
แล้วก็ตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั้ง ห้าสิบเอ็ด คน ของพรรคภูมิใจไทย

มีชื่อของคุณ เนวินมาช่วยในการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรี รัฐบาล

คุณเนวิน นี่อยู่กับอยู่เมืองไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เห็นว่าไป ไป เตะบอลต่างประเทศ นะครับ
ผมไม่ได้เจอท่านมา สองอาทิตย์แล้ว
เจอกัน ครั้งสุดท้ายงานกัญชา พันบุรีรัมย์

การเมืองไทยวันนี้มัน ต้องอยู่นิ่งๆอะ
ไม่ต้องออกมาบอกอะไรหรอกครับว่าจะทำอะไรถึงเวลานัดกันเมื่อไหร่
ถ้าเกิดรับเงื่อนไขกันได้
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างสนับสนุนนโยบายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่
ไม่ต้องไปกังวลว่าพรรคไหนจะได้ คะแนนเสียง มากกว่าพรรคอื่น แล้วก็เข้าใจการเมืองให้เยอะๆ
นั่นแหละ เมืองไทยก็ไปได้

ในจำนวนสสที่มีอยู่ในวันนี้นะครับ

กรณีในเรื่องของ สิบเอ็ด พรรคเล็กก็กกน.
กกตท่านก็ตัดสินใจแบบนี้
ท่านก็ คงคิดมาดีแล้วนะครับ
แล้วก็ ท่านก็ต้องรับผิดชอบ

น้อมรับในส่วนนี้ แล้วก็ไม่มีการจะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญในการเรียกร้องอะไร แค่นี้ก็ สอง
เลยแล้วนะ รีบๆมีรัฐบาลดีกว่านะรีบๆเปิดสภาให้ ระบอบประชาธิปไตย
ที่มัน เต็มตัวที่มันมีความสง่างามมีความภาคภูมิใจ นะครับได้ทำงาน ให้เร็วที่สุด
อันนี้คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยอยากจะเห็นที่สุด